นักร้องสาวเสียงสวยกันหน่อยนะคะสำหรับน้องพลอยชมพูนะคะ
ต้องบอกว่าผลงานของเธอเนี่ยหลากหลายจริงทั้งแบบอินเตอร์ทั้งแบบภาษาไทย
ก็คือแบบปังทั้งทุกแบบเลย ใช่เพราะน้องร้องเก่งทั้งสองภาษาเลยนะ
ว่าล่าสุดเนี่ยเห็นบอกว่าตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับทางแกรมมี่นะคะ
แล้วก็จะมาดูแลงานด้วยตัวเองด้วยค่ะเพราะว่างานตอนนี้ก็กำลังไปได้สวยเลยทีเดียว
มีงานเพลงกับค่ายใหญ่ระดับโลกนะคะที่รอเธออยู่พร้อมจะดันให้โกอินเตอร์เข้าไปอีกค่ะ
อย่าง Universal สิงคโปร์นั่นเอง ซิงเกิลก็เพิ่งปล่อยมาสักพัก
ก็โอ้โหยอดวิวดีอยู่นะคุณผู้ชมจะล้านวิวแล้วค่ะ
แถมงานแสดงก็มีภาพยนตร์เจาะคิวรออยู่สองเรื่อง แล้วก็ยังมีซีรีส์มาทดสอบฝีมือของน้องพลอยชมพูอีกด้วย
พลอยชมพูก็เลยยอมรับว่าช่วงนี้เป็นช่วงการทำงานที่แฮปปี้มากที่สุดเลยค่ะ
มันมันดีกว่าที่เราคิดไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเราก็ไม่คิดว่าพอเรามาอิสระมันจะมีงานเยอะขนาดเนี้ยค่ะเราคิดว่าน่าจะแบบเรื่อยๆแต่พอเอาจริงๆแบบงานคิวแน่นเหมือนกันค่ะ
แล้วก็เลือกในสิ่งที่อยากจะทำด้วยค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่คือเหมือนกับพอเราได้เลือกเองแล้วก็มีความสุขกับงานที่เราทำในแต่ละชิ้นด้วย
ตอนนี้ก็ปล่อยเพลงไทยไปก่อนแต่ว่าปีหน้าก็จะรอเตรียมทำเพลงสากลกับ Universal ด้วยค่ะซึ่งก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
ค่ายใหญ่ขนาดนี้ก็อยากจะให้คว้าโอกาสเอาไว้นะคะก็ขอให้ดังปังแล้วกันนะจ๊ะ น้ำขึ้นให้รีบตักนะจ๊ะ